ย้ายช่องปุ๊บดราม่ามาปั๊บจริงนะคะสำหรับสาวโบเมลดาเนี่ยต้องบอกว่าแหมย้ายช่องไปก็ประเดิมละครเรื่องแรกนะคะ
ไปประกบคู่กับซุปตานุ่มอย่างณเดชน์คูกิมิยะแถมเป็นละครของผู้จัดคนดังอย่างพี่ออฟพงษ์พัฒน์ด้วย
งานนี้ก็เลยลือกันให้แซ่ดเลยว่าอ้าวเดิมทีละครเรื่องนี้มีแต้วนัทพรเป็นนางเอกนะ
ดราม่าก็เลยบังเกิดสิคะคุณแฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าต่างนานาแรงถึงขั้นบอกว่าเธอทรยศช่องเก่าก็มี
ล่าสุดโบเมลดาก็เหมือนว่าจะงานเข้าอีกระรอกนะทำไมงานเยอะเหลือเกินแม่
เธอโพสต์รูปลงในไอจีนะคะเป็นชุดเรสแบบเซ็กซี่มากอะสีเขียวอ่อนๆแบบนี้ ตัวนี้เลย

แต่ว่ามีชาวเน็ตเข้ามาจุดประเด็นแล้วก็จับสังเกตว่าอ้าวชุดที่โบใส่เอ๊ะกับชุดที่ยาย่าใส่ชุดเนี้ย

ชุดเดียวกันเลยนะ ชุดเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ยมันเป็นชุดเดียวกับพี่ยาย่าใส่ลงไอจีไปไม่นานนี้เลยนะ
น้องโบคะโคปมาเหรอก็คือไปก๊อปปี้มาเหรอ
ก่อนที่โบเนี่ยจะตอบแบบตรงไปตรงมาตามสไตล์ของโบนะคะบอกว่าไม่ได้โคฟค่ะถ้าโคฟต้องท่าเดียวกันนะคะ
ชุดนี้คอสตูมหามาให้นะคะใส่ เอ็ม วี ขอบคุณค่ะ
ใส่ถ่ายเอ็มวี ดูใส่ถ่ายในเอ็มวีนะจ๊ะ
ก็หลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์โอ้โหตามมาอีกเพียบเลยบางคนก็เห็นด้วยนะ
ชุดนี้ใครใส่ก็สวยเห็นไหมทั้งน้องโบทั้งน้องยาย่าเลยก็สวยคนละแบบ
บางคนบางคอมเมนต์ก็อุ้ยอีรุงตุงนังกันไปหมดตั้งแต่ละครยังไม่เริ่มเลยนะจ๊ะเนี่ย
ได้เห็นบางคอมเมนต์นะแรงมาก จริงทำไมถึงบอกว่าไปทรยศช่องอย่างนั้นอย่างนี้ ค่ะ